คุณผู้ชมค่ะแต่ว่าข่าวต่อไปนี้บอกเลยว่า
โสดตั้งสติค่ะตั้งสติดี
เพราะว่าหัวใจคุณอาจจะอ่อนแอได้นะคะ

เป็นคลิปที่พี่ตู่พบทรเขาเซอร์ไพรส์ภรรยาคนสวย
ในโอกาสครบรอบหนึ่งปี

สถานไหมคะหัวใจสาวโสดทั้งหลายค่ะ

ก็นี่ก็เป็นภาพความหวานของพี่ตู่พบทรค่ะ
โชว์เสียงร้องแสนภัยร้อคลอด้วยเปียโนสุดโรแมนติกนะคะ
เป็นของขวัญให้กับภรรยาคนสวย
เนื่องในวันครบรอบแต่งงานหนึ่งปี
และแม้จะเป็นเพียงคลิปวิดีโอสั้นนะ
แต่ว่าก็ได้ใจเหล่าฟอลลอเวอร์ไปแบบเต็มเลยค่ะ
ที่เข้ามาชื่นชมในความอบอุ่นแล้วก็ความอ่อนโยนของนักร้องหนุ่มคนนี้นะคะ
ซึ่งงานนี้ภรรยาสาวนอกจากจะออกอาการเขินม้วนแล้ว
ยังให้รางวัลสามีสุดหล่อด้วยกัน
หอมแก้มไปอีกหนึ่งฟอดใหญ่เลยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรากด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลย กด กด กด กด แล้วคุณจะไม่ พลาดชมรายการ ดีๆแล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ